ท่านผู้ชมครับเรื่องของมิจฉาชีพมันก็มีอยู่ทุกวงการ
วิธีการก็หลากหลายไปนะครับถ้าคนในวงการบันเทิง
ที่เขาเป็นศิลปินดารานักร้องนักแสดงหรือว่าคณะตลกเนี่ย

มีสองอย่างก็คือหนึ่งจ้างให้ไปเล่นในงาน
แล้วไม่จ่ายเงินค่ะกับสองบอกว่าจะจ้าง
แต่ถึงเวลาไม่ได้จัดงานหรอกแต่เอาคลิปเขาเอาภาพเขา
โปรโมทแล้วก็ไปเก็บเงินขายบัตรเรียบร้อย
ค่ะพอได้เงินจากค่าขายบัตรปุ๊บอ้าวงานไม่มี
ไปเลยค่ะชาวบ้านเขาด่าใครอะ
ใช่เขาก็ด่าศิลปินอ้าวทำไมไม่มาแสดงล่ะ
แล้วคนที่ก่อเหตุคือคนที่เคยก่อเหตุเอาไว้ก่อนหน้านี้
ตั้งแต่เจ็ดธันวาคมปีหกหนึ่งนายคนนี้ฮะ
ชื่อนายสมชาติผู้เผือก
ตอนนั้นเคยได้รับฉายาว่าหลวงพี่นอส สี่จี
เพราะว่าตอนนั้นบวชพระอยู่ที่วัดคู่สร้าง
ตะบนในคลองปรากฏอำเภอพระสมุทรเจดีที่สมุทรปราการ
จ้างภาพยนตร์ปีพาดโขนสดโต๊ะจีน
คณะแสดงลูกทุ่งอะไรต่างเยอะแยะ
บอกว่าจะจัดงานทำบุญกระดูกให้โยมพ่อ
เอาแบบยิ่งใหญ่ เขาก็มาเล่นกัน
ปรากฏว่าห้าวันห้าคืนไม่จ่ายเงินนะฮะ
ไม่จ่ายเงินนะครับแล้วก็หนีหายไปเลยนะครับ
จนได้ฉายาว่าหลวงพี่นอส สี่จี
ไปแบบไวกว่าแสงมากนะครับ
ปรากฏว่าล่าสุดนายคนนี้นะฮะ
ในชื่อเสียนอสเนี่ยแต่ว่าตอนนี้บอลเชิญยิ้ม
ดาราตลกชื่อดังบอกว่าขอเรียกว่าเสียกรรมลอก็แล้วกัน
เอาอีกครับ ไปหลอกชาวบ้านที่อำเภอขนอม
จังหวัดนครศรีธรรมราชบอกว่าจะจัดงานแสดงคอนเสิร์ต
มีหลายคนดังจะไปทั้งนั้นหนึ่งในนั้นคือคณะของบอลเชิญยิ้ม
บอลเชิญยิ้มบอกว่า เขาเนี่ยยืนยันว่าพวกเขายังไม่ได้รับเงินอะไรจากงานนี้เลย
เพราะเท่าที่รู้คือไปหลอกขายบัตรบรรดาประชาชนพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยขาย
แม่ค้ามาขายของแผงละพันประชาชนขายบัตรมาดูนะได้เงินกวาดเงินไปสามล้านกว่า
ล้านสองแล้วหายไปเลยแล้วชาวบ้านเขาเขาก็ต้องมาว่าศิลปินดาราไง
ว่างานต้องล้มเลิกเนี่ยบอลเชิญยิ้มเลยฝากบอกไปถึงบรรดาพี่น้องที่ขนอมนครศรีธรรมราชด้วยว่า
เรื่องมันเป็นแบบนี้ เดี๋ยวลองฟังดูครับ ค่ะ
ขอให้มึงโดนจับเร็วๆนะกูอยากจะไปดูหน้ามึง
นะกูอยากจะไปดูหน้ามึง มึงทำแบบนี้ได้ยังไง เออ นรก
ท่านผู้ชมครับเผื่อว่าใครจะทำธุรกิจอะไรด้วยจะได้เห็นไว้
ก็มีนอกจากบอลแล้วเนี่ยที่อื่นคนอื่นก็โดนนะ
ใช่ศิลปินหลายคนเลยคุณผู้ชมเขาก็ออกมาให้ข้อมูลว่าเขาก็โดนหลอกใช้ชื่อแอบอ้างนะ
หนุ่มกะลา ป้างนคริน ใช่แจ๊สชวนชื่นยังโดนเลยโอ้โห โอ้พี่ป้างโดนด้วย
เขาก็บอกว่าคือก็ไม่ได้โกรธอะไรนะแจ๊สชวนชื่นนะ
เขาบอกว่าไม่ได้โกรธมากเพราะเชื่อว่าพอมีข่าวออกไปจับตัวได้ไม่ยากหรอก
ก็เลยฝากเตือนเพื่อนในวงการว่าให้รอบครอบเวลารับงานเพราะมันจะมีมิจฉาชีพอะไรแบบนี้
ทำเป็นมาติดต่อว่าจะจัดงานขอใช้ชื่อโปรโมทขายบัตรแล้วไม่จัดซะดื้อแบบเนี้ย
ทำโปสเตอร์อย่างเงี้ โอ้โหชาวบ้านเห็นก็แบบโอ้โหไปดูไปดูซื้อบัตรไปดู มีหน้าศิลปินหมดเลยอะ ดูสิ
ผมว่าเดี๋ยวตอนนี้มันข่าวมันออกไปแล้วผมว่าเดี๋ยวเชื่อว่าเดี๋ยวมันต้องเจอแน่นอน

ครับผมก็ฝากคนที่อยู่เพื่อนร่วมวงการเดียวกันก็ด้วยด้วยฮะ
ก็ระวังดีเวลาจะรับมงรับงานอะไรอย่างเงี้ยเผื่อจะเกิดเหตุการณ์อย่างนี้มันจะเซ็ง คือผมมาจับเรื่อง
ได้เพราะว่าพี่กล้วยแขกคนหนึ่งลูกชายอาสอนเพชรเขาบอกว่า
บอล บอลบอลไปงานขนอมวันที่สิบแปดเปล่า
บอกใช่พี่เฮ้ยเช็คให้ดีนะ
เนี่ยเอาทำไมอะพี่พอดีพวกพี่อะเนี่ยมันเอาหลอกให้เอาเวทีมาลงไฟแสงสีเสียง
มันหลอกมาที่วัดไผ่เหลืองเมื่อวันเมื่อวันอังคารที่ผ่านมา

ใช่เรื่องมันถึงโป๊แตกเข้ามาหาผมเยอะมาก
เขามาเก็บหนูคนละพันคนละพันเก็บไปเนี่ย

เถอะ ออกมาขอโทษหรือว่ายังไงก็ได้ผมรอคุณอยู่นะ
ผมรอคุณอยู่คุณน็อตนะฮะบอกเลย แล้วพี่บอลไปแจ้งความเลย
เรียบร้อยไงคะ ผมไม่ได้แจ้งแต่ว่าทางพี่น้องชาวขนอม
หรือว่าที่เสียหายเขาก็ไปแจ้งไม่ถึงก็ต่อยขอตบปากฮะ
โกรธโกรธจริงๆโกรธที่คุณไปหลอก แม่ค้า คุณเอาคลิปพวกเราไปเปิดให้เขาได้เชื่อถืออะ
เอาเราไปเป็นเครื่องมือทำมาหากิน เสียใจมาก
น็อตคนนี้นะครับชื่อจริงคือสมชาติผู้เผือกนะฮะ
ก่อเหตุเอาไว้หลายครั้งนะครับอ่าก็เนี่ยแหละฮะ
มาตั้งแต่งานแรกนะสมัยยังบวชธันวาคมหกหนึ่งเนี่ย
เท่ากับว่าจนถึงตอนนี้แปดเดือนแล้วก่อเหตุไว้หลายที่
ยังตามจับตัวไม่ได้ อ่าก็อย่างที่บอลเชิญยิ้มบอกนั่นแหละ ค่ะ
คือตัวศิลปินดาราเองเขาอาจจะไม่ได้เดือดร้อนมากนัก
อย่างมากไปแสดงไม่ได้เงินหรือว่ายังไม่ได้ทันไปแสดงงานเลิก
ค่ะ ใช่กว่าเขาจะหาสตังค์มาได้ แต่ชาวบ้านเขาเสียเงิน
มาซื้อบัตรคอนเสิร์ตซื้อบัตรเข้างานอย่างนี้คุณไปหลอกเขานะ